กลับมาช่วงนี้นะคะยังอยู่กันที่เรื่องของหัวขโมยค่ะ
คุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าจะโทษพิษเศรษฐกิจหรือโทษนิสัยของคนดีนะคะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานี
คนร้ายสองคนน่าจะเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง

เดินมาดูลาดเหล่าที่ร้านขายแตงโมร้านนี้แหละค่ะ
เดินมาเสร็จปุ๊บตอนแรกเจ้าของร้านเรียก

เดินจากไปสักพักหนึ่งกลับมาใหม่
อันนี้ตอนกลับมาแล้วนะคะแยกกันไป
แล้วคุณดูกล้องวงจรปิดนะผู้ชายคนนั้นแหละค่ะ

ย้อนกลับมาอีกทีเจ้าของร้านเขาหลับอยู่นะฮะ
ดูให้แน่ใจ สุดท้ายเข้าไป ฉกแบบนี้ค่ะ ไม่มีใครแล้วเอา
ฉกแบบนี้แล้วก็เดินจากไปหน้าตาเฉย
ไม่รู้ร้อนรู้หนาวใดทั้งสิ้น
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ

ตั้งอยู่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจที่โรงพักคลองหลวงแล้ว
พร้อมกับนำคลิปภาพที่เราเห็นนี่แหละ
มอบให้กับตำรวจใช้เป็นหลักฐาน
สีดำมูลค่าเกือบห้าพันบาทก็เป็นเงินน่ะ
ใช่ ก็เยอะนะเนี่ย ห้าพัน อะ ถูกไหม นั่นสิ
ทีนี้นางสาวทิติมาอาจพักดีอายุ ยี่สิบสี่ ปี

คนร้ายทั้งสองคนเดินผ่านหน้าร้านเธอยังเรียกเลยนะ
เรียกให้ซื้อแตงโมแต่คนร้ายไม่ซื้อค่ะแล้วก็เดินผ่านไป
หลังจากนั้นก็ย้อนกลับมาก่อเหตุขโมยมือถือ
ซึ่งหลานชายนอนหลับอยู่
คาดว่ารอบแรกที่เดินมาเนี่ยน่าจะมาดูลาดเหลา

ฟังเสียงเจ้าของร้านแตงโมหน่อยค่ะ ก็มาเจอจังหวะที่เขาแบบขโมยพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเดินเดินเลยร้านเราไปแล้วเขาก็เดินกลับมาอีกรอบหนึ่งเดินกลับมาอีกรอบหนึ่งทีนี้เขาก็ตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวให้ผัวเนี่ยเป็นคนยิงนะแล้วเมียเดินไปดูลาดราวนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำเป็นเดินเลยร้านหนูไปอีกนะไปข้างหลังแล้วก็หยุดคุยกันแป๊บนึงแล้วก็ทำท่าชี้อะค่ะจากภาพในกล้องวงจรปิดแล้ว
ก็เดินมามาดูแบบตรงหน้าร้าน มาเดินมาเหมือนดูลาดราวอะค่ะ ว่าแบบเราจะเดินมาออกมาข้างร้านไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผัวก็เป็นคนมาหยิบพอหยิบแล้วเขาก็เดินไปเลย
คุณผู้ชมเจ้าของร้านเนี่ยเจ้าของร้านต่อยแตงโมร้านนี้นะคะ
ไปแจ้งความไว้แล้วเอาภาพจากกล้องวงจรปิดให้ตำรวจไว้เป็นหลักฐาน
แต่อีกทางหนึ่งก็ไม่ได้ลดลักความพยายามนะคะ

หลังเกิดเหตุค่ะเธอเอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียล
จนกระทั่งมีพลเมืองดีเขาบอกว่าเขาเคยเห็นหน้าคนร้าย
ก็เลยแจ้งให้ผู้โพสต์ก็คือเจ้าของร้านแตงโมทราบ
พอไปตรวจดูครั้งแรกเนี่ยไม่พบแต่ว่าล่าสุดเช้านี้ค่ะ
พลเมืองดีแจ้งว่าผู้ต้องสงสัยเดินออกจากที่พัก
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้ไปติดตามจับกลุ่มตัวทั้งสองคน
จับได้แล้วเนี่ยค่ะโดนรวบตัวแบบนี้
คนแรกคือนายเรดเรนอายุ สามสิบห้า ปีเป็นชายชาวกัมพูชา
คนที่สองเป็นชายชาวไทยชื่อว่านายรัชพลม่วงเกษม
อายุยี่สิบสามปีเป็นสาวประเภทสองทั้งสองคนเขาเป็นแฟนกันนะคะ
หลังจากที่ตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวมาได้ก็เลยยึดของกลางมา
โชคดีนะที่ยังไม่ขายนะคะนายรัชพลให้การบอกว่า
แฟนนุ่มเนี่ยเคยทำงานเป็นลูกจ้างร้านขายสินค้าแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้ว
ส่วนเขาก็ไม่ได้ทำงานจึงต้องการเงินมาเป็นค่าใช้จ่าย
ตัดสินใจก่อเหตุลักษัพสุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มตัวได้แบบนี้นะคะ
ไม่มีงานทำก็ไปหางานทำนะอย่าทำแบบนี้เลย มันไม่ใช่